มาดูกันต่อนะคะกับข่าวลือค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวลือที่แฟนคลับเนี่ยตกอกตกใจ
ว่าคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยเขาเลิกกับไฮโซโพกไปแล้วหรือเปล่า
แล้วเขาเป็นแฟนกันตอนไหนเขาไม่เห็นยอมรับเลย

และล่าสุดค่ะไม่ปล่อยให้แฟนนะคะคล่องใจกันนานค่ะ
เพราะว่าคุณอ้ำพัชราภาค่ะจะได้โพสต์ภาพนี้คุณผู้ชม

คุณผู้ชมนะคะเป็นคลิปดินเนอร์สองต่อสองกับไฮโซโพก
พร้อมกับบทสนทนาที่ทำเอาหลายคนยิ้มตามแก้มปลีเลยล่ะค่ะ

เมื่อกี้ได้ดูเป็นไงบ้างคะ แฟนละครคะเมื่อกี้ได้ดูเป็นไงบ้างคะ เปล่านี้จะแอบแบล ไม่สำเร็จ บอกว่าสนุกมากเลยครับ ไม่ระบุละครนะเป็นยังไง สนุกมาก
เลยเหรอ จูบมันเลยนะ เออจูบมันเลยนะ จูบมันเลยนะ สนุกไหม ไม่คือ
อย่างนี้ เออนะคะ จากคลิปที่ไฮโซพูดนะคะถูกวันเลยนะ เรียกกันว่าแฟนละครค่ะ

ฉากในละครที่ได้ดูเป็นฉากเลิฟซีน

มิคทองระยะเขาเล่นเป็นพระเอกนะคะ
แล้วก็มีแบบเลิฟทรงเลิฟซีนกับพี่อ้ำ

ก็น่าจะเป็นการยืนยันได้นะคะว่า
ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เลิกกันนะคะ

คนเขารักกันใกล้ชิดกันค่ะ

เพราะว่าคือก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว